ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็โดดลงมาครับห้าสิบเมตร
ตั้มลงไปกลางบ้านพี่เขา โอ้ย
นี่ครับนี่บ้านหลังนี้ครับหมู่สิบสามตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
นะครับบ้านหลังนี้อยู่ข้างล่างข้างล่างด้านล่างของสะพานภูมิพลพอดีเลย
ไปเจอนายบอยอิ่มสำราญอายุยี่สิบเก้าปีนอนคว่ำหน้าอยู่แขนขาเนี่ยหัก
ซี่โครงด้านซ้ายก็หักอาการสาหัสครับนอนหายใจรวยลินร้องโอดโอยโอดโออยู่นะครับ
เจ็บปวดนะครับร้องด้วยความเจ็บปวดรู้เลย
หลังจากเขาตกลงมาจากสะพานภูมิพลความสูงห้าสิบเมตรที่เบิร์ตบอกอะคุณผู้ชมอะ
เนี่ยเนี่ยโอ้โหแล้วทะลุหลังคาบ้านลงมาเนี่ย
กู้ภัยเร่งช่วยเหลือนะครับนำส่งโรงพยาบาลบางประกอบสมุทรปราการ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพพระประแดงเข้าตรวจสอบบนสะพานภูมิพล
ไปเจอรถเก๋งสีขาวทะเบียนกรุงเทพมหานครของคนได้รับบาดเจ็บนี่แหละ
จอดทิ้งไว้กลางสะพานมีร่องรอยการเฉียวชนทางฝั่งขวา

จากการตรวจสอบพบว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
บอยเนี่ยขับรถมาจากถนนสุขสวัสดิ์มุ่งหน้า

คนขับเปิดประตูแล้ววิ่งข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
คุณผู้ชมในเบิร์ตเบิร์ตจะทำท่าให้ดูนี่นะ
นี่เห็นเห็นรูรูเมื่อกี้ใช่ไหม เขา เออ

แล้วก็ปล่อยตัวเอง ทิ้งหงายหลังลงไปแบบนี้โอ้โห
เอาหลังลงอย่างนี้ เอาหลังลงไปนะคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับทะลุลงบ้านที่เบิร์ตให้ดูตอนต้น
โอ้โห นางสาวสุพิดาชุมประสงค์อายุห้าสิบสองปี

ฉันเนี่ยทำกับข้าวอยู่ในครัวเสียงดังตั้ม
วิ่งออกมาดูครับโอ้เจอคนเจ็บทะลุหลังคา
อยู่กลางบ้านแล้วอะตอนแรกคิดว่าเป็นขโมย
มาขโมยของอะไรแบบเนี้ยก็เลยรีบวิ่งออกจากบ้านนะครับ
มากับลูกสาวจนกระทั่งมารู้ว่าอ๋อคนนี้เขาตกจากสะพาน
เจ้าหน้าที่ติดต่อไปยังนายสมพรอิ่มสำราน
อายุสามสิบเจ็ดปีเอ้านามสกุลเดียวกับคนตกลงมาเป็นอะไรกัน
น้าชายครับน้าชายบอกโอ้ผมว่าแล้ว

คือน้องหลานชายขออภัย
หลานชายมีปัญหาครอบครัวมาสักระยะแล้ว
และก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้ไม่กี่นาทีแล้วส่งข้อความมา
ลาก่อนกับมีสติ๊กเกอร์บ๊ายบาย
เออส่งมาแบบนี้นะครับแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
มารู้นี่แหละว่าหลานชายกระโดดลงจากสะพานได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
โอ้โห แม่ น่าตกใจจริงนะ